คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะมีลูกชายอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ
แต่ไปขอรถพ่อบอกพ่อว่าอยากจะเอารถไปขาย
เพื่อเอาเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพครับคุณพ่อแน่นอนไม่ยอมให้อยู่แล้วนะคะ
กลายเป็นว่าลูกชายเนี่ยด่าพ่อแล้วก็จะทำร้ายร่างกายพ่อ
อุตส่าห์ไปหลบหลังประตูแล้วอะค่ะแล้วก็ดันดันดันเอาไว้ไม่ให้ลูกชายเข้ามาทำร้าย
แต่ลูกชายเอาเหล็กแหลมยาวแทงทะลุประตูไปเลยนะคะ
แล้วมันเข้าที่หน้าที่ศีรษะพ่อเย็บไปยี่สิบเอ็ดเข็ม
พ่อเนี่ยเจ็บอาการหนักเลยนะคะลูกชายสุดท้ายเนี่ยพอก่อเหตุแล้วก็หนีไป
ตำรวจสภบ้านด่านได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบค่ะที่บ้านกระชายน้อยตำบลปราสาทอำเภอบ้านด่านนะคะ
ตอนตำรวจไปถึงเนี่ยมีรถโตโยต้าสีบรอนเงินกระจกแตกยับเลยค่ะ
ส่วนในบ้านคราบเลือดกระจายเต็มเลยค่ะคนเจ็บก็คือคุณพ่อนะคะ
อายุหกสิบห้าแล้วนะคะถูกนำส่งโรงพยาบาลบ้านด่าน
พ่อเนี่ยถูกของมีคมแทงเขาที่หน้าที่หัวเย็บยี่สิบเอ็ดเข็มอาการหนักเลยอะค่ะ
คนก่อเหตุลูกชายแท้เลยอายุก็ไม่ใช่น้อยน้อยแล้วนะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดค่ะก่อเหตุเสร็จก็หนีไป
แต่ตำรวจก็ตามจับมาได้หนีไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่
ตำรวจเอามาตรวจปัสสาวะโอ้โหไม่ต้องสืบสีม่วงแน่นอน
ภรรยาของคนเจ็บเป็นแม่เลี้ยงของผู้ก่อเหตุบอกว่า
จริงแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนแล้วนะ
ตอนนั้นก็พักผ่อนกันอยู่ดี
ลูกเลี้ยงเนี่ยอยู่บ้านอีกหลังนึงแต่ก็อยู่ติดกันนี่แหละ
มาขอกุญแจรถสามีเธอก็คือพ่อนะแต่สามีเธอไม่ให้
พอไม่ให้ปุ๊บ ทุบกระจกรถ ตะโกนอยู่ตรงประตู
ตะโกนด่าพ่อตะโกนขอกุญแจรถพ่อ
แต่ก็พ่อก็ไม่ให้อะเพราะว่าลูกเลี้ยงคนนี้
เคยพยายามจะมาเอารถหลายรอบแล้ว
รู้ว่ามาเอารถเนี่ยนะจะเอารถไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้อยาไอซ์ไปเสพค่ะ
ภรรยาคนเจ็บบอกว่าก็ลูกเลี้ยงคนนี้เอาเหล็กแหลมมาแทงประตู
สามีเธอก็คือพ่อของคนก่อเหตุเนี่ยเป็นพ่อลูกแท้นะ
ก็เอาประตูแบบดันดันเอาไว้หลบอยู่หลังประตูอะค่ะ
ลูกจะได้พังเข้าไปไม่ได้แต่ลูกเนี่ยโอ้โห
แทงพ่อคือแทงทะลุประตูไปเลยนะคะแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้ค่ะตัวลูกชายเนี่ยค่ะซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
พอโดนจับว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม
บอกว่าเนี่ยผมไม่ได้ทำร้ายพ่อ พ่อล้มเอง อ้างว่าพ่อล้ม
แล้วก็บอกว่าไม่ได้คิดจะเอารถไปขายแค่จะยืมรถไปทำธุระอ้างแบบนี้นะคะ

นอกบ้านก็หลายเรื่องหลายราว จะไปธุระครับเอา กุญแจรถ คือจะไปทำอะไร แต่แต่เห็นว่าจะเอาไปขายนี่ใช่ไหม เอาอะไรไปขายไม่จะเอารถ
ตัวผู้ก่อเหตุอ้างว่าพ่อ
ล้มไปเองเจ็บเองไม่ได้ทำร้ายพ่อ

ก็พยายามป้องกันไม่ให้ลูกชายเข้ามาในบ้านนะ
เพราะว่าในบ้านมีลูกมีเมียมีหลานอยู่ด้วยกัน
รู้ว่าลูกชายติดยา
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าลูกชายจะกล้าทำขนาดนี้
เพราะว่ามันบังคับเอาเลย
คือคมครัวเลยครับคมครัวเลย
แล้วก็ตีประตูพังหมด
ผมก็ป้องกันว่าไม่ให้มันเข้าบ้าน
กลัวจะฆ่าลูกเมียผม
ก็เลยหลานด้วย
เลยยืนหน้าประตูไม่ต้องเข้ามานะ

ต่อให้ลูกชายจะปฏิเสธแต่ว่าโอ้โห
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ก็คือภรรยาของคนเจ็บอะ
แม่เลี้ยงของตัวเองเขาเห็นเหตุการณ์หมด
เขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดนข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีไปนะคะ

แล้วก็พรบความรุนแรงในครอบครัว
เรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยค่ะ